คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้ค่ะเมื่อประมาณบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะคะ
ทางตำรวจสพโชคชัยได้รับแจ้งว่ามีคนตกลงไปในแท้งน้ำแท้งนี้ค่ะ
ครับแล้วดูแท้งน้ำสูงขนาดนี้นะคะที่บ้านขี้ตุ่นหมู่หนึ่งค่ะ
จังหวัดนครราชศรีมา มีการประสานกู้ชีพโรงพยาบาลโชคชัย
กู้ชีพกู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราชจุดโชคชัยไปตรวจสอบนะคะครับ
แท้งน้ำตรงนี้สูงสิบห้าเมตร สูงมากค่ะ โอ้ยสูงนะฮะ
เป็นแท้งน้ำส่วนตัวใช้ในการเกษตรของชาวบ้านแถวนั้น
และในแท้งน้ำมีคนอยู่ในนั้น

คือเขาเป็นช่างรับติดตั้งแท้งน้ำของร้านในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

นอนนิ่งอยู่ก้นแท้งแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แต่ประเด็นคือเขารู้สึกตัวนะ

เขารู้สึกตัวถามตอบได้

โรยออกซิเจนลงไปก่อนค่ะที่ก้นบ่อค่ะ

เพิ่มออกซิเจนให้กับนายบุญธรรม
เดี๋ยวลองลองฟังเสียงที่เขาตะโกนหากันหน่อย

เราจะใช้เกิดได้รับบาดเจ็บขึ้น

เรียกคิวเช็คระบบเช็ค

เจ็ด

สโลสโลอัพ

สโลสโลอัพ
สตาร์ท อัพ อัพ
นี่
ค่ะคือกู้ภัยอันดับแรกอย่างที่เล่าไปครับ
คือคนเจ็บเนี่ยนอนอยู่ที่ก้นบ่อใช่ไหมคะก็เอาออกซิเจนลงไปก่อนจะได้มีอา
กาศ ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องโรยตัวลงไปช่วยเพราะ
ว่าตัวนายบุญธรรมเนี่ยเขาบาดเจ็บ สะโพกหัก ครับ
ก้นบ่อคือเป็นโครนนะคะที่เห็นคือเป็นโครน
ก็เลยเปิดท่อระบายอากาศเอาออกซิเจนแล้วก็ประเมินว่าเอ๊ะจะต้องยังไงปฐมพยาบาลก่อนแล้วก็จะต้องยังไง สุดท้ายก็ใช้เปลห่อตัวคนเจ็บแล้วก็นำขึ้นมาตามภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ต้องมีการตะโกนส่งสัญญาณกันระหว่างคนที่อยู่ด้านบนกับ เจ้าหน้าที่ที่ลงไปช่วยสุดท้ายคือช่วยมาได้ คครับครับ อืมนเจ็บคือหนาวสั่นเลยนะคะ นี่ค่ะช่วยขึ้นมาได้แบบนี้ค่ะ ก็ ต้องให้จิบ น้ำใช่ ด้วยความที่แช่โอ้ เปื้อนโคลนเต็มเลย เออ
ที่ก้นบ่อที่มันเป็นโคลนนะคะคุณผู้ชมนานนะต้องใช้ฟลอยด์ห่อเพื่อควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะคะในการช่วยเหลือค่ะ ทีนี้ก็ต้องไปถามช่างอีกคนนึงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น นั่นน่ะสิเพื่อนของนายบุญธรรมบอกว่าก็เนี่ยเป็นช่างซ่อมแซมติครับ เออตกไปได้ยังไง ดตั้งแท้งน้ำ มารับเหมาซ่อมแท้งน้ำแท้งนี้ค่ะ ช่างมากันสามคนนะคะ ประมาณบ่ายสองครับ อ่า ครับ
จะไปโบกปูนอุดรอยรั่วในแท้ง แต่พอไต่ลงไปแล้วลื่นลื่นตกลงไปในบ่อเพื่อนช่างก็เลยรีบแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้มาช่วย สุดท้ายก็มาช่วยได้นะคะ ครับ ครับ
ชาวบ้านบอกว่าแท้งนี้เป็นของนายทหารระดับสูงเพิ่งปลด
เกษียณไปก็จ้างให้ทีมช่างมาซ่อมเพราะว่าเป็นช่างของแบบภาคเอกชน